ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สงขลาค่ะ
หัวหน้าครอบครัวคนหนึ่งเขามีอาชีพรับจ้างกรีดยาง
เขาก็ออกไปกรีดยางทำหน้าที่ตามปกติ
มีลูกอยู่ละสามคนภรรยากำลังตั้งท้องเจ็ดเดือนเลยนะคะ
ปรากฏว่าจังหวะขากลับบ้านค่ะประมาณสักสองทุ่มได้
มีคนร้ายไม่รู้มาจากไหนนะคะเหมือนดักซุ่มรออยู่
ขี่รถตามประกบเขายิงเขาเข้ากลางหลังเสียชีวิตเลย ทีนี้ลองไปสอบถามคนใกล้ชิดสอบถามญาติๆดูว่าเอ้ยมันเกิดอะไรกันขึ้นเขา บอกว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ตำรวจสภ.ค่ะ อืม อ๋อ รัตภูมิเข้าตรวจสอบเหตุคนถูกยิงเสียชีวิต
ริมถนนสายวัดใหม่ทุ่งคาในพื้นที่บ้านปลายละหารที่ตำบลกำแพงเพชรจังหวัดสงขลานะคะ
ในที่เกิดเหตุพบศพของนายประเสริฐบุญชื่นอายุสามสิบสองปี
ชาวบ้านปลายละหารค่ะสภาพเนี่ยสวมเสื้อแขนยาวลายพรางทหาร
กางเกงสีดำรองเท้าบูธนอนคว่ำหน้าอยู่ข้างทาง
สภาพศพด้านหลังมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามมหนึ่งนัดค่ะ
ใกล้กันมีรถจักรยานยนต์ของนายประเสริฐล้มอยู่ห่างจากจุดพบศพประมาณสักสองเมตรก็มีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่หนึ่งปลอกเจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมทั้งหมดไว้เป็นหลักฐานนะคะ สอบถามญาติญาติก็รู้ว่านายประ
แล้วก็รับจ้างกรีดยางพารา มีลูกสามคน แล้วก็ภรรยากำลังตั้งท้องคนที่สี่ได้เจ็ดเดือน
ก่อนเกิดเหตุเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปกรีดยางตั้งแต่สองทุ่ม
พอกรีดยางเสร็จกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านถึงจุดเกิดเหตุ
คนร้ายน่าจะมาดักซุ่มรออยู่แล้วไม่รู้ว่าดักซุ่มแล้วยิงเลย
ขี่รถตามประกบแต่ที่แน่ก็คือคนร้ายยิงนายประเสริฐจากด้านหลัง
จนทำให้เขาล้มลงเสียชีวิตนะคะ ซึ่งปมสังหารทุกคนก็พูดบอกว่า

ตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างติดตามสืบสวนหาตัวคนร้าย
มาลงโทษทางกฎหมายให้ได้นะคะ